ความสามัคคีทำให้การทำงานของทุกองค์กรสามารถทำได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ
เช่นเดียวกันของกลุ่มเกษตรกรทุ่งลานไฮโดรโปนิกฟาร์มครับ
น้อมนำคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุญเดชมาปรับใช้
จนทำให้มีรายได้มาจนถึงทุกวันนี้
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ต้นขึ้นฉายที่สมบูรณ์เต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยว
ขนาดลำต้นยาว สี่สิบ เซนติเมตร

เป็นผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรทุ่งลานไฮโดรโปนิกฟาร์ม

ที่เริ่มปลูกแบบไฮโดรโปนิกมาราว ห้า ปีค่ะ
ที่นี่มีทั้งหมด สองร้อย โต๊ะ สมาชิกกลุ่ม ยี่สิบสอง ราย

แล้วปลูกขึ้นฉายเสริมช่วงราคายางพาราตกต่ำ
เพิ่มรายได้และการจ้างงานให้แก่ชุมชน
มีฮะจ้างงานก็ก็กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรที่ ของของทางจังหวัดเขาให้มาที่ผมคัดนะนะผมก็เอาคนคนนั้นมามาเป็นแรงงาน มาเป็นเป็นเป็นแรงงานของผมฮะเป็นแรงงานตอนเก็บผัก
ผมก็ให้คนหนึ่งสองร้อย ต่อคน ประมาณสองชั่วโมงฮะ
ตรงนั้นเขาก็ได้เสริมแล้วอาทิตย์หนึ่งเขามีสองวันใช่ไหม
วันสองรอบก็หัวละสี่ร้อยเดือนหนึ่งก็พันกว่าบาท
บวกกับค่าผักของเขา สามพัน กว่าบาท สี่พัน เกือบ ห้าพัน แล้วนั้นต่อโต๊ะนะฮะ
พิโชธเกษตรกรผู้นำเครือข่าย
เป็นผู้ศึกษาค้นคว้าการปลูกผักไฮโดรโปนิก
และเริ่มปลูกผักใบชนิดต่างๆก่อนจะมาเป็นขึ้นฉ่าย
โดยมองว่าพืชชนิดนี้มีความต้องการสูง
และรูปแบบไฮโดรโปนิกเองก็สามารถให้ผลผลิตได้ทั้งปี
สภาพภูมิอากาศไม่มีผลกระทบต่อพืชที่ปลูก
จากนั้นเขาก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้ชุมชนบ้านเกิด

ความเหมาะสมของพื้นที่พื้นที่เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนทางใต้เนี่ยฮะ
เพราะอุณหภูมิเนี่ยอุณหภูมิสูงเนี่ยเมล็ดมันจะไม่งอก

ทำให้ผักขึ้นช่ายขาดตลาด

เดินตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง

และที่สำคัญคือความพยายามสร้างความรู้

เพื่อพึ่งพาตัวเองสู่การทำเกษตรที่ยั่งยืน
ก็คือที่ในหลวงตรัสว่าความสามัคคีคือประเทศ
ไทยต้องอยู่ได้ด้วยความสามัคคี นะ ครับ เราก็ยึดตรงนี้มา นอกเหนือจากความสามัคคีเห็นว่าแบบความอุตสาหะของในกลุ่ม ใช่ครับใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความสามัคคีเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ย จะเดินไม่รอด เหมือนอีกคนนึงไม่มีความสามัคคีเนี่ย ทำให้งานงานที่เราวางไว้
มีผลผลิตผักขึ้นฉ่ายราวหนึ่งตันต่อสัปดาห์
ซึ่งเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพปลอดสารพิษ
ทำให้ทางจังหวัดสงขลาให้ทุนส่งเสริม

เป็นอีกหนึ่งในการสนับสนุนจากเอกชน
ให้ชาวสวนยางได้พึ่งพาตัวเอง
สืบสานพระราชปนิธานในหลวงรัชกาลที่เก้า
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน